ที่เราอ่านถึงกระบี่นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แล้วที่จะพาไปเนี่ยไปดูบรรยากาศที่วัดถ้ำเสือวิปัสสนาตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่
จังหวัดกระบี่วัดนี้ก็ชื่อดังอยู่แล้วนะครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาทำบุญสักการะเจ้าแม่กวนอิม
และเยี่ยมชมถ้ำภายในวัดกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
พร้อมกับเก็บบรรยากาศฝูงลิงสแม

ที่ลงจากยอดเขาวัดถ้ำเสือลงมาทำไม
มารออาหารจากนักท่องเที่ยวเต็มลานวัดเลย
ใช่แล้วลิงที่นี่แน่นอนล่ะครับ
บางตัวมันก็สนบางตัวมันก็เรียบร้อย

ที่มันรออาหารอย่างตั้งอกตั้งใจ
แต่ถ้าบางตัวมันยังไม่ได้มันก็มีอาการสนบ้าง

แน่นอนต้องมีกล้วยมีถั่วด้วยเหมือนกัน

สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะซื้อแล้วนำไปให้กับลิง

จัดจุดเอาไว้สำหรับให้อาหารลิงโดยเฉพาะ
ไม่ได้ว่าให้เรียราชตรงนู้นตรงนี้ยังไงก็ได้นะ

ถ้าเกิดว่าไม่ให้อาหารก็คือเอากระเป๋าไปซื้อเองเลย

แล้วก็ตอนนี้นะครับอาหารลิงเขาบอกว่าขายดีมาก
จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท

ผมแนะนำว่าควรที่จะไปที่วัดนี้ไม่ควรจะพลาดเลย
เพราะว่าเขามีจุดชมวิวดีนะ
ในการเดินขึ้นบันไดไปไปที่บริเวณยอดเขา
ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ทั่วของจังหวัดกระบีเลยทีเดียว

เพราะว่าขั้นบันไดมีเป็นพันขั้นเลยนะครับคุณผู้ชม
ขึ้นบันไดแล้วก็ ที่เขาเดินขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม

แล้วผู้สื่อข่าวเราพลาดเหรอคะ ไม่พาขึ้น

ก็เคยขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศให้เราแล้ว

ขึ้นไปนี่กว่าจะลงมาก็เป็นชั่วโมงพักเหนื่อยไง

แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะ

แล้วก็มีถ้ำมรกฏมีอะไรสวยเยอะเลยนะคะ
จังหวัดนี้ก็ยังคงมีอะไรดีเด็ด